ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะมีความคืบหน้าแล้วเพราะว่าพบศพแล้วค่ะ
แล้วก็รู้แล้วว่าผู้ตายเป็นใครที่เราให้คุณผู้ชมดูคลิปไปค่ะ
ว่ามีคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาเห็นว่ามีอะไรก็ไม่รู้
ตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานมหาเจษฎาบดินอำเภอเมืองนนทบุรีอะค่ะ
คนที่เขาถ่ายคลิปเขาบอกว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นคนหรือเปล่าก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ซูมไปใกล้ใกล้อ้าว
คนนี่ดำผุดดำไหว้อยู่สองสามครั้งแล้วก็จมหายไปเลย
เขาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปรากฏว่าก็มาดำน้ำหากันนะเจ้าหน้าที่
หาไม่เจออืมทีเนี้ยค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเป็นผู้ชายวัยรุ่น
เหมือนเป็นนักเรียนใส่กางเกงขาสั้นเสื้อสีขาวแล้วกระโดดลงไป
แต่ทีนี้ก่อนที่จะให้ข้อมูลคุณผู้ชมนะคะว่าคนที่กระโดดลงไปเป็นใคร
มาดูคนที่เขาถ่ายคลิปกันหน่อยเพราะว่าในโลกออนไลน์พอเห็นคลิปนี้
วิจารณ์คนถ่ายคลิปเยอะคุณภาคภูมิ บอกว่ามัวแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละ
ทำไมไม่ไปช่วยล่ะค่ะทำไมต้องถ่ายแล้วถึงค่อยไปแจ้งตำรวจ

ใช่แต่อีกมุมหนึ่งคนก็บอกว่าโอ้โหคุณแม่น้ำเจ้าพระยานะ
แล้วใครจะกระโดดไปช่วยคนกระโดดไปก็อันตรายนะ

นายชัดชัยเอมทุวัฒน์อายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลหมวดบำรุงทางหลวงราชพฤกษ์ให้การกับตำรวจว่าเขาทำงานอยู่ใต้สะพาน
ได้ยินเสียงเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะค่ะตกลงมาจากกลางสะพาน
หันไปดูตามเสียงเห็นคนกำลังดำผุดดำไหว้อยู่สามสี่ครั้ง
แล้วก็จมหายไปเขาก็เลยถ่ายคลิป
เพื่อขยายดูว่าเป็นอะไรกันแน่จนรู้ว่าเป็นคนก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ อ่าแล้วได้ยินเสียงกระทบน้ำจากที่สูงลงมาก็เลยหันไปดู อ่าพร้อมกับประชาชนที่นั่งอยู่ตกตกปลาอยู่ หันไปดูปุ๊บนึกว่ากระสอบทราย
หรืออะไรร่วงลงมา สักพักหนึ่งสักหนึ่งนาทีเนี่ยครับก็โผล่ขึ้นมากลายเป็นคนชูมืออยู่ แต่ไม่มีเสียงร้องให้ช่วยเพราะว่าน่าจะจุกอยู่ครับ ในขณะนั้นก็เลยรีบไปถ่ายวิดีโอ ได้พักหนึ่งก็เลยรีบไปหาเรือว่าจะมาช่วยเขา
แต่เพราะเอิญก็ไม่ทันครับเพราะว่าไม่มีเรือ
นี่แหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้ก็แชร์กันไปเยอะ
คนก็วิจารณ์กันหลายแง่มุมนะคะ
มุมหนึ่งก็บอกว่าทำไมไม่ลงไปช่วยมัวแต่ถ่ายวีดีโอ
อะไรแบบเนี้ยเนี่ย ใจดำอะไรแบบเนี้ย คนนี้บอกเนี่ยโอ้โหทำไมใจ
อีกมุมนึงครับคนก็ไปบอกว่าก็ลองกระโดดไปช่วยเองสิแม่น้ำเจ้าพระยานะ
ไม่ใช่คลองหลังบ้านเออจะไปถึงไหมเนี่ย
ตายทั้งคู่พอดี ถึงว่ายน้ำแข็งไม่มีอุปกรณ์ อืม
กระโดดลงไปช่วยก็เสี่ยงอยู่ดีนี่ก็หลากหลายความคิดเห็นในโลกออนไลน์อะค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะผู้โพสต์เขาบอกว่าคือตอนแรกเขาบอก
ตรงตรงเลยว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นคนหรือเปล่าที่ใช้โทรศัพท์มือถือมาถ่ายดู
เพราะอยากรู้ว่าเป็นอะไรแล้วก็จะได้มีหลักฐาน
พยายามจะช่วยแล้วแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากจริง
อืมคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์อีกคนนึง
นายทวีปน้อยสกุลค่ะเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุคนเห็นเหตุการณ์เยอะ
มีทั้งคนตกปลามีทั้งชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
แต่ทุกคนช่วยไม่ทันจริงจริงแล้วจุดที่ผู้ชายในคลิปกระโดดเนี่ย
มันคือกลางสะพานเลย น้ำเชี่ยวมาก ครับ
ไม่มีเรือแล่นผ่านไม่มีอุปกรณ์การช่วยชีวิต
ถ้าใครกระโดดลงไปช่วยต้องไหว้ไปกลางแม่น้ำแล้วน้ำเชี่ยวแบบนี้
มันอันตรายมากจริงจริงอืมคนที่เขาเห็นเหตุการณ์คนนี้นะคะ
เขาบอกว่าเท่าที่เห็นคิดว่าผู้ชายที่กระโดดลงไป
ดูเหมือนว่ายน้ำเป็นแต่อาจจะกระโดดลงไปแล้ว
แล้วมันจุก ไหว้ไม่ไหว แล้วก็จมแล้วเวลามันที่เกิดเหตุ
มันเร็วมากนาทีเดียวก็จมหายไปแล้วอะค่ะ
ก็เห็นกันหมดก็ช่วยกันบีบแต่รถมั่ง
ตะโกนเรียกลุงฝั่งนู้นบ้างให้ช่วยคนตกน้ำ
ช่วงแรกน่าจะโดดลงมาจุกมากกว่าจุกแล้วก็โบกไม้โบกมือสองแขนขึ้นมา
แล้วก็ทะลึ่งน้ำไปสองทีแล้วก็ค่อยจม
จมไปแนวไปทางปากของอ้อมเนี่ย แล้วก็หายไป
ถ้าไม่มีความเตรียมพร้อมมันไม่มีทางช่วยได้หรอก
ผมโดดตูมลงไปเนี่ยนะมันแค่ระยะแค่สองสามนาทีแล้วจมหายไป
มันจะช่วยยังไงอะ ใช่ไหมแล้วแม่น้ำมันต้องกว้างอะ
ถ้ามันโดดริมริมตลิ่งเนี่ยก็ยังคนเป็นว่ายน้ำเป็นก็ยังฝ่าโดดไปช่วยได้ใช่ไหม
อันนี้มันไม่มีทางช่วยได้หรอกเพราะมันอยู่กลางแม่น้ำพอดี
แล้วมันอยู่ร่องน้ำแล้วน้ำมันไหลขึ้นด้วย
อืมทีเนี้ยตำรวจก็ต้องตรวจสอบแล้วค่ะว่าคนที่กระโดดลงไปในแม่น้ำเป็นใครนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีญาติไปแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบศ
ว่ามีคนกระโดดสะพานพระนั่งเกล้ากลางดึกห้าสิงหาคม
ครับเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบปรากฏว่าไม่ใช่
เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยเป็นผู้หญิงที่กระโดด แต่เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยค่ะ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขายืนยันว่าเป็นผู้ชายลักษณะคือผมเกลียน
รูปร่างทวมใส่เสื้อเชิดสีขาวกางเกงขาสั้น
คล้ายกับชุดของนักเรียนชาย ก็เลยถามไปที่โรงเรียนแถวนั้นนะคะ
ว่ามีเด็กหายหรือเปล่าปรากฏว่าก็ไม่มี
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่ม
อืมเจ้าหน้าที่ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแถวนั้นปรากฏว่า
กล้องวงจรปิดบนสะพานหกตัวเสียหมดเลย ใช่ เสียหมดเลยเหรอ
เสียหมดเลย สะพานมหาเจษฎาบดินทร์สะพานนทบุรีหนึ่งเนี่ย
ตรวจสอบไม่ได้ไม่มีกล้องวงจรปิดที่แบบบันทึกภาพได้
แต่ว่าล่าสุดพบศพแล้วนะคะครับไปพบศพที่หน้าวัดเฉลิมพระเกียรติ
วรวิหารตำบลบางศรีเมือง จากการตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น
ชื่อว่านายสมเกียจดียิ่งอายุสามสิบห้าปีอืม
เป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการเทศบาลตำบลบางม่วง
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตร
แล้วก็ไปเจอรถยนต์ของผู้ตาย
ไปจอดอยู่ใต้สะพานมหาเจษฎาบดินก็คือสะพานที่กระโดดลงมาค่ะ
ญาติก็เลยติดต่อกับเจ้าหน้าที่ ขอดูศพ
ญาติก็เลยบอกว่าอ๋อใช่จริงนายสมเกียจคนนี้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
เคยพยายามฆ่าตัวตายมาก่อนแล้ว
แล้วก็ทางนายกเทศบาลบางม่วงก็บอกว่า
ตัวนายสมเกียจคนนี้เคยรมควันฆ่าตัวตายมาแล้ว
ครั้งแต่ช่วยกันเอาไว้ได้
มีลูกหนึ่งคนพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งไม่สำเร็จแต่ครั้งนี้